วัดพระปรางมุนีแห่งนี้ที่ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีครับโดดเด่นไม่เหมือนใครจริงๆคุณผู้ชมดูฮะทองอารามแบบนี้เลยทั้งพระอุโบสถศาลาการประเรียนกุฏิเจดีย์ห้องน้ำก็ถูกทาให้เป็นสีเหลืองทองไม่เว้นแม้แต่อะไรรู้ไหมฮะเมนเผาศพครับ เมนที่ใช้เผาศพโลงศพแล้วก็ราชรถไม้ที่ไว้ใช้แห่ลง
รวมไปจนถึงพระนอนองค์ใหญ่ครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าวัดแล้วก็รูปหล่อของพระเกจิอีกนับสิบองค์

ดอกไม้ล่ะจะเหลือล่ะครับ

ก็เป็นสีเหลืองอย่างทองอุไรแล้วก็ราชพฤกษ

คำถามคือทำไมต้องทองทั้งวัดขนาดนี้เนี่ย
ไปถามเจ้าอาวาสครับพระครูโกศลวิริยกิจ
ท่านเล่าว่ารังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างในวัดให้มันเป็นสีทอง
ก็เพราะความชื่นชอบของอาตมาเองนั่นแหละ

แถมท่านยังเชื่อว่ามันจะช่วยสร้างบรรยากาศ
ให้รู้สึกว่าคนที่มาวัดเนี่ยอยู่ในสวงสวรรค์ครับ
ค่ะ อ่า แหม